เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นนะครับ

อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
รถคันหนึ่งเนี่ยฮะที่มีกล้องหน้ารถจะออกจากซอย

จะเข้าเหมือนกัน แล้วก็ค้างเติ่งกันอยู่อย่างเงี้ย ค่ะ
ต่างคนต่างไม่ถอยในตอนแรก

ไม่เป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง พูดดีๆก็ได้ ทำไมพูดดีๆก็ได้ทำไมต้องมาทำอย่างนี้เล่า ไม่ได้กลัวอะไรเราก็เพิ่งมาเนี่ย เพิ่งมาทำไมเราอย่างเงี้ย พูดดีๆไอ้หนุ่ม
กมีดดาบมาด้วย คือความจริงคลิปเนี่ยยาวมากคุณเขียนมาสอน
ก่อนที่เขาจะเข้าไปเอามีดดาบในรถเนี่ยนะเขาลงมาก่อนรอบนึงแล้ว

มาคุยกับลุงกับป้าที่ขับรถออกจากซอยเนี่ยบอกว่าให้ถอย
แต่ว่าก็คุยด้วยถ้อยคำที่มันอย่างนี้
ลุงกับป้าเขาก็ไม่ยอมก็กลับไปที่รถแล้วเอามีดดาบออกมา
แล้วรอบนี้มีวินจักรยานยนต์รับจ้างพี่วินเข้ามาเห็นพอดี
เขาก็มาช่วยเคลียร์ให้ ที่สุดแล้วลุงกับป้าเขาก็ยอมถอยให้นะ
ใช่เขายอมถอยค่ะแต่พ่อหนุ่มคนนี้เขาไม่จบค่ะ
เดี๋ยวดูว่าตอนที่ลุงกับป้าเขายอมถอยให้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีก
มันพุ่งเข้ามาอย่างเงี้ย เออไม่มองเลย
ตอนที่ถอยไปได้อะถอยให้แล้วแล้วตอนผ่านไปได้ก็ยังไปถุย
ใส่เขาอีกนะครับทีนี้ ลักษณะท่าทางของชายเสื้อเขียวคนนี้เนี่ย
เหมือนกับเขามั่นอกมั่นใจว่าเขาถูก เขามาจากถนน
ใหญ่จะเลี้ยวเข้าซอยค่ะรถจะออกจากซอยแม้ว่าจะจ่อมาจะถึงปากซอย
แล้วก็ต้องต้องหลบเขาเพราะว่าซอยนี้มันเล็กด้วย

คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ซอยวัดลาดประดุกเนี่ยนะทางเข้าซอยมันกว้างแค่สักสี่เมตรอะคือมันได้คันเดียวอะ
ทีนี้พอคลิปถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตแล้วก็ดูจุดพื้นที่กันนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าถ้าไปดูจะพบว่าถนนตรงนี้มันไม่มีเกาะกลางถนน
แต่มันมีเส้นทึบอยู่ เส้นทึบสีเหลืองนะ ที่เขาเรียกว่าเขตปลอดภัยหรือว่าเกาะสมมุตินะ
ก็ลักษณะจะขีดเอาไว้เพื่อจะเป็นเกาะกลางถนนนะครับ ถ้าไปดูตัวอย่างความรู้ในการสอบใบขับขี่นะ
เขาโพสต์ข้อกฎหมายกันเลยนะ มันมีโจทย์เลยนะเวลาไปสอบใบขับขี่
จากภาพเมื่อผู้ขับขี่ต้องการจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าซอยผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร
ถ้าเจอเส้นทึบเหลืองแบบนี้ที่เขาขีดเหมือนเป็นเกาะกลางถนนแบบนี้
คำตอบคือผู้ขับขี่ไม่สามารถขับรถเข้าไป หรือขับผ่านหรือคล่อมเกาะกลางถนนที่เป็นเส้นทึบสีเหลืองแบบนี้ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
เขาก็ถือว่าคือเกาะกลางถนนนะ เพียงแต่เขาใช้เส้นสีเหลืองขีดเท่านั้นเอง ใช่
เขาไม่ได้สร้างเป็นเกาะกลางถนนขึ้นมาจริงเขาเรียกว่าเกาะสมมุติ

นี่เป็นเขตปลอดภัยหรือเกาะสมมุติคุณต้องไปกลับรถบริเวณที่เขามีช่องว่างที่ไม่มีเส้นสีเหลืองอะ

ต้องเลยไปหน่อยกลับรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยคุณจะไม่สามารถขับมาแล้วคุณปาดฟืบขวาเข้าซอยไปเลยอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ตรงฝั่งขวามือที่มีสีเขียวเนี่ย คือบริเวณระหว่าง ซอยเห็นไหมเนี่ย
ซอยนี้คือรถที่เขาออกมาจากซอยรถของพ่อหนุ่มเสื้อเขียวจะต้องไปยูเทิร์นแล้วเข้าซอย

แต่ปาดขวาเลย เพื่อจะเข้าซอยแบบนี้เห็นไหมฮะ ลุงเขาออกมาจะถึงปากซอยแล้วไง
เขาก็เลยไม่ได้ถอยให้ แล้วก็มีเรื่องราวตามคลิปนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับ คุณลุงคุณป้า ที่อยู่บนรถในคลิปนะครับเล่าเหตุการณ์แบบว่าซอยที่เกิดเหตุมันแคบ
ทำให้รถเลี้ยวเข้าออกได้ครั้งละคันเท่านั้นปกติหากมีรถสวนกันแบบนี้เวลาลุงเจอลุงก็ยอมถอยให้นะ
ให้กับรถที่มาจากถนนใหญ่จะเข้าซอยแต่รถเก๋งคันนี้เนี่ยยังไม่ทันไรเลยจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย
ลงมาจากรถมาถึงมาด่าด้วยคำหยาบคายก่อนเลย แล้วก็บ้วนน้ำลายใส่หน้ารถเขาด้วย
หลังเกิดเหตุ แม้กระทั่งไปเจอกันที่โรงพักก็ยังไม่ขอโทษ มีแต่พ่อ ของหนุ่มคนนี้

สุดท้ายแล้วก็จบด้วยดีคือคุณพ่อเข้ามาขอโทษผมผมก็เลยให้อภัย เขาไป
คือเห็นแก่คุณพ่อเขาครับ นะฮะ

คุมสติตัวเองไม่อยู่ทั้งที่ผมนั่งอยู่กับท่านรอง
มันเดินเปิดประตูเข้าไปว่าผมอีก
อืม ว่าว่าอะไรบ้างคะคุณ

ก็เลยมองหน้าท่านลองปล่อยมันอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็โดนเอง

เขามีความรู้สึกสำนึกผิดหรืออะไรอย่างนี้ ไม่เลย ไม่

เขาหัวร้อนแบบนี้มันเป็นอันตรายกับตัวเขาเองนะ
ถ้าไปเจอพวกหนุ่มด้วยกันวัยรุ่นใจร้อนอย่างนี้ก็ฆ่ากันตายแล้ว

ความจริงก็ไม่เด็กแล้วนะชายในคลิปเนี่ย
นายนัทพัฒน์ ชันทะสุเมธีอายุยี่สิบสามปีนะ

ก็มาสพบางบัวทองเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าถูกเขาแจ้งความเอาไว้นะครับสำหรับคนที่

ถูกเอามีดมาขู่มาถมน้ำลายใส่รถอะไรพวกนี้นะครับ

ลุงก็บอกว่าก็ให้อภัยปล่อยไป

ด่าลุงซ้ำกลางโรงพักต่อหน้าตำรวจอะ

เจอนักข่าวก็บอกว่าขอบคุณครับ

ภูมิกับการสพบางบัวทองพันธบทเอกสุรพบอนุสิริบอกว่า
ก็คือข้อหาดูหมินซึ่งหน้าก็ไปบ้วนน้ำลายใส่เขา
ข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

และข้อหาคมเหงรังแก่ผู้อื่นนะครับ
ส่วนจุดเกิดเหตุเดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
หากพบว่าถนนจุดเกิดเหตุที่ผู้ต้องหาเลี้ยวรถเข้ามาเป็นจุดห้ามเลี้ยวเป็นเส้นทึบ
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่มคือฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร

ใช่ค่ะแล้วคุณลุงที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
ตัวคนก่อเหตุไปด่าคุณลุงที่โรงพักใช่ไหม
สุดท้ายคนที่ขอโทษลุงก็คือพ่อของคนก่อเหตุ

แล้วลุงบอกจริงลุงโดนความผิดตามพรบจราจรด้วยนะ
จอดกีดขวางเส้นทางโดนปรับไปสี่ร้อย
ลุงบอกลุงก็งงเหมือนกันนะแต่ก็ยอมจ่ายไป
จะได้จบ อาจจะเป็นเรื่องของทางร่วมทางแยกอะไรพวกนี้นะครับ